ฟ้ามีตาหรือเปล่าไม่รู้แต่กล้องวงจรปิดมีตาแน่ๆนะคะ จับภาพไปได้เลยโจรค่ะ อ่า
รถเข็นเข้าไปขโมยถังแก๊สภายในโรงเรียนที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
ขโมยไปหลายสิ่งอย่างมากนะคะฟ้าไม่ต้องมีจามีตาฟ้าทลายโจรได้ไหมนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมผู้ก่อเหตุนะคะจะเห็นเลยนะคะกล้องวงจรปิดคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายเข็นรถเข็นเข้ามาที่โรงเรียนมะขามสรรเสริญตำบลมะขามอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะคะ
แล้วก็เข้าไปขโมยถังแก๊สหม้อหุงข้าวกระติกน้ำร้อนพัดลมของใช้อื่นๆภายในโรงอาหารของโรงเรียนนะคะ
ขโมยใส่ตะกร้าแล้วก็ยกมาใส่รถเข็นแบบนี้ค่ะโอ้โหเข็นไปแบบหน้าตาเฉยเลยนะ คนร้ายรายนี้นะคะอยู่ในโรงเรียนอยู่ในโรงอาหารของโรงเรียนตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเช้าค่ะกระทั่งพานโรงเนี่ยมาเห็นก็เลยแจ้งครูแล้วก็ตำรวจมาช่วยจับกุมนะคะแต่ว่าคนร้ายพยายามที่จะหลบหนีแต่สุดท้ายรอดไหมไม่รอครับ ดค่ะถูกจับกุมได้ที่บ้านพักห่างไปจากโรงเรียนสักประมาณห้าร้อยเมตรนี่นะคะคนร้ายราย